คุณผู้ชมครับ เสียงจากฟ้าพระมหากรุณาธิคุณแผ่ไพศาล
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นปีที่ชาวจังหวัดราชบุรี
เดือดร้อนอย่างหนักนะครับจากมหาวาตภัยที่เกิดขึ้น
แต่ด้วยน้ำพระราชหฤทัยด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้พระราชทานคำแนะนำและการช่วยเหลือเบื้องต้น การขยายสัญญาณวิทยุสื่อสาร
ทำให้สามารถเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนได้
จวบจนวันนี้ครับชาวราชบุรีมีชีวิตความเป็นอยู่ที่กินดีอยู่ดี

พายุลมฝนที่กระนำเข้าถาโถมในพื้นที่จังหวัดราชบุรี
โดยเฉพาะพื้นที่แนวตะเข็บชายแดนที่ห่างไกลออกไป
ชาวบ้านหลายร้อยหลังคาเรือนได้รับผลกระทบจากน้ำป่าที่ไหลหลากเข้าท่วมขัง
อาสาสมัครระดมกำลังเข้าพื้นที่ให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน
อุปสรรคสำคัญในครั้งนั้นคือการสื่อสาร
อาสาสมัครที่เข้าพื้นที่ไม่สามารถติดต่อสื่อสารแจ้งความเสียหาย
หรือขอความช่วยเหลือสนับสนุนได้เลย
วิทยุสื่อสารถูกตัดขาดสัญญาณโทรศัพท์ใช้ไม่ได้
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตอำเภอสวนพึ่ง
อาสาสมัครได้เข้าไปพบเส้นทางที่ถูกตัดขาดด้วยน้ำป่าไหลหลาก
ครอบครัวชาวกะเหลี่ยงติดอยู่กลางน้ำ
ในขณะที่น้ำไหลเชี่ยวขึ้นเรื่อย
อาสาสมัครได้ติดต่อทางวิทยุขอกำลังสนับสนุน
ร้องขออุปกรณ์ช่วยชีวิต
แต่สัญญาณที่ศูนย์ได้รับไม่สามารถจับใจความได้
การร้องขอผ่านวิทยุได้กระทำอย่างต่อเนื่อง
ในที่สุดอาสาสมัครต้องตัดสินใจเข้าให้ความช่วยเหลือตามลำพัง
ขณะที่กำลังช่วยเหลือชาวกะเรียง
น้ำป่าก็ได้ถาโถมเข้ามาอีกระลอก
ทั้งหมดพยายามตะเกียกตะกายเพื่อเอาชีวิตรอด
แต่โชคร้ายกะเหรี่ยงคนหนึ่งถูกน้ำพัดจนได้รับบาดเจ็บ
รวมทั้งหาวิธีเพื่อที่จะติดต่อสื่อสารกับชุดอาสาสมัครที่เข้าไปในพื้นที่
ในขณะที่ทุกคนเป็นกังวลกับปัญหาที่เกิดขึ้น
ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในวิทยุสื่อสาร
นิ่งเงียบเพราะเสียงที่ดังขึ้นนั้นไม่มีใครคาดคิดมาก่อน
พระราชทานคำแนะนำในสิ่งที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่
อาสาสมัครหลายจุดนิ่งฟังคำแนะนำ
ในขณะเดียวกันอาสาสมัครที่ใช้โมบายในรถกำลังจะนำรถเข้าไปในพื้นที่
เมื่อได้ยินพระสุรเสียงที่แนะนำอาสาสมัครที่กำลังจะเข้าไปในพื้นที่
จึงเปลี่ยนทิศทางขับรถขึ้นที่สูง

รถมาถึงบนยอดเขาก็เริ่มทดสอบสัญญาณ
กำลังส่งที่อยู่บนพื้นที่สูง
ทำให้อาสาสมัครที่ติดอยู่กับชาวกะเหรี่ยงรับสัญญาณได้ด้วย

ขอบคุณภูมิพิศวกรรมวิชาได้เกันกแทบ